เอามาดูปัญหาที่สืบเนื่องมาจากการจอดรถแถวหน้าบ้านแถวใกล้บ้านกันนะครับ
ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือบ้านของคุณป้าคนหนึ่งที่จังหวัดลำปางครับท่านผู้ชมครับ
โลกโซเชียลที่จังหวัดลำปางได้แชร์คลิป ของคุณป้าคนนี้ นี่ ค่ะ
ก็เอากระดาษที่มีข้อความว่า ควายจอด เอาไปติดตามรถชาวบ้านที่จอดอยู่แถวใกล้ๆบ้านป้า อยู่ริมถนน ค่ะ
เป็นริมถนนรอบเวียงซอยสองอยู่ใกล้กับโรงเรียนลำปางกรยานีในเขตเทศบาลนครลำปาง
คือที่จอดรถ เนี่ยชาวบ้าน บอกว่าไม่มี ป้ายห้ามจอดนะ รถที่ไปจอดก็ไม่ได้ กีดขวางทาง เข้าออกหน้าบ้านใครด้วย ถ้าเกิดรถเขาเสียหายทำไงคุณป้าด่าใครควายครับคุณ ป้า

เนี่ยแต่ป้าก็เนี่ยแล้วไปติดเต็มเลย

เออแกก็เข็นไปติดไป
อะไรให้มึงอะไอ้ควาย
บ่ายวันนี้คุณป้าออกมาโวยวายเสียงดังอีกฮะ

มีคนไปถ่ายคลิป ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายนะดังไปทั้งซอย
ชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่แถวนั้นก็ออกมาดูกันเยอะแยะไปหมด
มีชาวบ้านคนหนึ่งนำมือถือมาถ่ายคลิปเดินเข้าไปคุยกับป้า
ถามว่าเอ๊ะเอากระดาษมาติดไว้ที่รถของชาวบ้านเนี่ย
ทำไม หลังจากเอาไปติดไว้อีกรถที่จอดข้างบ้านป้า
ป้าก็ว่ากลับมาบอกว่าเป็นใครมาถ่ายรูปพูดในธรรมนองว่ารถคันนี้
มาจอดนานเป็นชั่วโมงแล้ว อืม
มาถ่ายทำไม ป้ามาติดป้ายอย่างนี้ อ้าวแล้วก็คนเขาก็จอดชั่วคราวนะ
เขาไม่มาจอดแช่นะ ไม่ใช่ฮะมาติดป้ายแบบนี้
มันเป็นถนนสาธารณะนะครับ ใช่สาธารณะแบ่งกันจอดไง
เจ้าของมีสิทธิ์จอดหนึ่งคัน นอกนี้ก็แบ่งกัน
คนนั้นเขาจอดมาไปนี่จะมาจอดแช่เหมือนอย่างบ้านตัวเอง
มันไม่ถูกนี่ ก็คงจอดไม่นานนะครับเพราะว่า
เป็นรถประชาชนทั่วไปมีสิทธิ์จอดหรือเปล่าแบบนี้
มาจอดแช่นี่นี่ชั่วโมงกว่าจะสองชั่วโมงแล้ว
โอ้โหคุณอย่ามาทำแบบนี้ ไม่รับป้าไปเขียนควายจอดงี้เขา
เป็นถนนหลวงไม่ใช่เหรอครับคุณป้า
ป้าบอกว่าจอดแช่ไม่ได้
ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วจอดแช่ได้ยังไง

ถนนสาธารณะแต่เจ้าของบ้านต้องมีสิทธิ์จอดหนึ่งคัน

คือตั้งใจไปพิมพ์ แล้วต้องปริ้นออกมาด้วย
ซึ่งต้องไปถามป้าว่าป้าทำเองไหม
ป้าอาจจะใช้คอมพิวเตอร์แล้วปริ้นต์ออกมาเป็นก็ได้
ทำตัวฟรอนต์ใหญ่ขนาดนี้แล้วมีกระดาษแล้วไปปริ้นต์ออกมาเนี่ย
ควายจอดอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้ใครทำไงแต่ว่าป้าเนี่ยเป็นคนไปติดนะครับ
ทีนี้คนถ่ายคลิปพอได้ฟังคุณป้าพูดว่าอย่างนั้น
ก็เลยถามป้าถามว่ายังไงรู้ไหม
ถามว่าอ้าวถ้าป้าอ้างแบบนี้เนี่ยแล้วไอ้รถกระบะอีกคันนึงเนี่ย
มันของลูกชายป้าทำไมจอดได้ทั้งวันทั้งคืน
ถ้ามีคนนำป้ายแบบที่ป้าเอาไปติดรถชาวบ้าน
มาติดรถลูกชายป้าบ้างป้าจะทำยังไง
ป้าไม่ตอบฮะด่ากลับมาถมน้ำลายใส่ด้วย
จอดเป็นวันเป็นคืนเงี้ย ถ้าเกิดเข้ามาเขียนป้ายว่าควายจอดป้าจะพอใจไหมเนี่ย โอ้โหของ มึงไม่ต้องมาเนี่ยไอ้ถุย ไอ้หน้าควาย มึงจะซวยบัดซบเดี๋ยวตุ้มเดียวเด็กคาถนน ดังแน่คุณป้าดังแน่ อ้าวถุยน้ำลายใส่อีกโอ้โห หน้าควายใครควายครับ ตูมยังไงครับตูมยังไง
คือมองอีกมุมหนึ่งผมก็สงสารแกนะ
คือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวแกบ้างอะไรอย่างนี้นะ
ลูกหลานอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะ

ว่าควายจอดแค่นั้นแหละว่าป้าทำเองได้หรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหม

ชาวบ้านบอกว่าปัญหาเรื่องนี้กับกรณีของป้าเนี่ยมันมีมานานแล้ว
ชาวบ้านก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเอือมระอากับพฤติกรรมของคุณป้า
เคยร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ใช่ว่าเขาเพิกเฉย
เขาก็เคยมาแล้วมาหาป้านี่แหละ

พอรู้ว่าเจ้าหน้าที่มาก็ไม่ออกมาพบ
แล้วก็หาว่าถูกชาวบ้านเนี่ยกลั่นแกล้ง
ก็เลยเรื่องมันเลยยังคาราคาซังอยู่ตรงนี้อยู่
เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่รู้จะไปเอาผิดคุณป้าอะไรยังไงบ้าง อืม
คือเอาผิดไปก็สงสารแกหรือเปล่า
แต่ว่าแกทำแบบนี้มันไม่ถูกหรอกเพียงแต่ว่าลูกหลานไปไหนหมด
ช่วยมาดูคุณป้าให้หน่อยครับ